แต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวที่จะให้ดูเนี่ยนะคุณผู้ชม

เช่นไอ้ตัวนี้โอ้โหเล่นได้ทั้งวี่ทั้งวันแล้วครับ

เดี๋ยวของเล่นอะไรมันเป็นแบบนี้
แค่ถุงพลาสติกคุณก็มีความสุขกับเจ้าแมวได้แล้วครับเอ้าวิ่งมาเลย ไอ้หนู ไอ้ ไม่โดนไม่ โดน นี่ รับ เป็นไง ไม่รู้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอด รอดรอด เอาใหม่ อันนี้แมวหรือกระทิง

แล้วก็มนุษย์เนี่ยนะเราก็ทำท่าทำที

มันมาครับเนี่ยฮะมันโดดใส่เข้าไป

ใช่ แล้วพอห่อไปแบบนี้คุณสามารถพกพาไปแมวไปได้ทุกที่ครับ
เป็นแมวกระเป๋า แมวถุง ไม่ได้
แมวไม่ใช่ปลาช่อนเนี่ยมาใส่ถุงพลาสติกไว้อยู่ เฮ้ยแต่
มันเป็นอย่างนี้จริงคืออยากจะให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหม

จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปซื้อของเล่นแมว เขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนโดแมวเหรอ คอนโดแมว คอนโดแมว นี่มันมีหลายชั้นใช่ไหม

จริง เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่แมวบ้านผม
ไอ้ทองขาว ตบเพลินเลยนะคือปกติมันจะไอ้ทองขาว
ตบหน้าผมไง แต่ผมซื้อไอ้ตัวนี้มาเนี่ยนะผมไม่มี ใช่
ปัญหาแล้วมันมันไล่ตบไอ้ลูกบอลนี้แทน สักพักมันเบื่อมันหันมาตบคุณ ถ้างั้นก็ต้องหาของเล่นใหม่ให้มัน

ใครรักแมวรักสัตว์ก็ดูแลกันให้ดีนะคะ